ก่อนหน้านี้สารรัฐธรรมนูลให้ผู้ที่ถูกกล่าวหา
ก็คือพลเอกประยุทธ์ส่งคำชี้แจงมาได้
มีเอกสารเขาเรียกว่าหลุดใช่ไหม

เอาเป็นว่าคนได้เห็นกันแล้ว เจ็ดแปด ข้อด้วยกัน

สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ได้ชี้แจงไปเป็นเอกสาร
คือถ้าผมให้น้ำหนักนะครับ

ครึ่งครึ่งเหรอ ครึ่งครึ่งพอเพราะว่า
เวลาที่ฝ่ายที่เขาจะชี้แจงเรื่องของตัวเองเนี่ย
ก็ต้องตอบว่าตัวเองเนี่ยถูกต้องดีเหมาะสมใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นใน หกเจ็ด ข้อที่ส่งไปทั้งหมดเนี่ย
ถ้าเป็นศาลก็ควรจะต้องฟังหูไว้หู
ฟังหูไว้หูด้วย เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของการ
เรียกว่าแก้ตัวของผู้ถูกร้อง นะว่าเขาจะต้องบอกว่า ครับ
เขามีสิทธิ์อยู่ต่อได้เพราะอะไรอย่างไรนะครับ
ตอนนี้น้ำหนักเนี่ยถามว่าผมจะให้กับอะไรบ้าง
หนึ่งผมให้กับรัฐธรรมนูญ แล้วก็มาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่ ครับ
ที่บอกว่าคนเป็นนายกเนี่ยจะอยู่ไม่เกินแปดปีนะฮะ
ไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ติดต่อกันก็ตาม

รวมกันต้องไม่เกินแปดปี อ่านี่ก็คือหนึ่งห้าแปดวรรคสี่

แล้วก็อย่างที่สองนะฮะผมชี้แจงก่อน
ผมใช้น้ำหนักต่อสิ่งที่เรียกว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
ซึ่งปรากฏอยู่ในเอกสารนะครับที่ชื่อนะฮะเดี๋ยวความมุ่งหมาย
และคำอธิบายประกอบรายมาตราของรัฐธรรมนูญ
ตีพิมพ์เป็นเล่มนะครับอันนี้ผมเอาอันนี้
เขาจะมีการพูดถึง ความมุ่งหมายของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่
เขียนไว้ชัดเจนครับว่าเพื่อป้องกัน
ไม่ให้ผู้อยู่ในตำแหน่ง อำนาจทางการเมืองนานเกินไปยาวนานเกินไป
ซึ่งจะนำไปสู่ความ ซึ่งจะนำไปสู่วิกฤตทางการเมืองของประเทศ
ครับ นี่คืออย่างที่สอง อย่างที่สามที่ผมให้น้ำหนักก็คือ
บันทึกการประชุมครับ ครั้งที่ ห้าร้อย นะครับ ซึ่งในการประชุมคราว
ในวาระที่เรียกว่าวาระเพื่อการพิจารณานะ ไม่ใช่เพื่อแจ้งเพื่อทราบนะครับ
วาระพินาก็คือหมายความว่าประธานต้องหยิบยกเอาประเด็นขึ้นมาพินา
แล้วก็กรรมการก็อาจจะมีการถกเถียงกัน นะฮะ ครับ
ก็มีความชัดเจนแหละครับว่า ถามเรื่องอะไรครับ
เรื่องว่ามาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่เนี่ยมีความหมายหมายถึงอะไรแค่ไหน
หมายถึงผู้ดำรงตำแหน่งนายกก่อนหน้าปี หกสิบ ด้วยหรือไม่

ซึ่งวันนั้นคุยกันว่ารวม รวมก่อนปี หกสิบ ด้วย อืม

ใช่แล้วก็อย่างที่สี่ที่ผมใช้น้ำหนักก็คือว่า
เรื่องของบันทึกการประชุมครั้งที่ ห้า
ครั้งถัดไปนะครับวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกหนึ่งเนี่ย
ซึ่งมีการบอกว่ามีการรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อยนะครับ
มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจรายงานการประชุม
และที่ประชุมรับรองรายงานโดยไม่มีการแก้ไข
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสี่เรื่องเนี่ยพอออกมาเป็นแนวเดียวกันเนี่ยจบ
ถามว่าให้น้ำหนักต่อบันทึกต่อคำชี้แจงของคุณประยุทธ์ไหม
คำตอบคือผมให้ครึ่งครึ่งเนื่องจากว่าเป็นการชี้แจงของคน
ซึ่งถูกกล่าวหาครับดังนั้นก็ต้องพูดปกป้องตัวเองไว้ส่วนหนึ่งอ่า
ไปให้น้ำหนักต่อคำชี้แจงของอาจารย์มีชัยไหม
เดิมให้ครับ เดิมให้ จนกระทั่งวันที่อาจารย์มีชัยบอกว่า เดิมให้
เนี่ยเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายและไม่มีการประชุมครั้งถัดไปแล้ว
และไม่มีการบันทึกรายงานการประชุม เป็นเพียงแค่การสนทนากันระหว่างคนสองคน อืม
ประโยคนี้นะ หลังจากที่ผมฟังประโยคนี้เสร็จแล้วมีห้าร้อยหนึ่งออกมา
แล้วบอกว่ามีการรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ห้าร้อย
ผมให้น้ำหนักงานของอาจารย์มีชัยชิ้นนี้เนี่ยเป็นศูนย์

เป็นศูนย์ครับเป็นอาจารย์ตรวจข้อสอบเนี่ยผมให้ตกเลยครับตั้งแต่เริ่มต้น
นะครับ ผมให้ตรวจต่อแล้วครับเพราะว่าสิ่งที่คุณพูดมาข้างต้นเนี่ย

หรือสองถ้าเจตนาเนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่ดูน่าเกลียดสุดๆครับ
เป็นมือกฎหมายของแผ่นดินรู้ถูกรู้ผิด
ปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดที่หนึ่ง
แต่ท่านเล่นบทบาทแบบนี้เนี่ยไม่สวยงามอย่างยิ่งครับ
ผมถือว่าเป็นการล้มละลาย นะฮะของบุคคลคนนี้
ซึ่งมันก็จะเกี่ยวพันไปถึงเรื่องของสถานะการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์

บันทึกการประชุมของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญตอนครั้งที่ห้าร้อยเนี่ย
ที่คุยกันก็คือบอกว่าแปดปีต้องรวมด้วย
นายกที่เป็นอยู่ตอนปีห้าเจ็ดก็คือตอนคอสชเนี่ยต้องรวมด้วย
แต่อาจารย์มีชัยบอกว่าวันนั้นมันเป็นแค่การ คุยกัน คุยกัน
ไม่มีการบันทึกรับรองอะไรปรากฏเอกสารฉบับที่ห้าร้อยหนึ่งมันออกมา
บอกว่ารับรองไว้หมดแล้วนะ การประชุมในวันนั้น ครับ
อาจารย์มองว่าน้ำหนักตรงนี้มันอยู่ในในข้อต่างที่พลเอกประยุทธ์ชี้
เคยประชุมนะครับที่เป็นทางการก็จะทราบ ครับ
ว่าเลขาเนี่ยผู้บันทึกเนี่ยนะครับ

เหตุผลเพราะเขารู้ว่าอนาคตข้างหน้าเกิดมีปัญหาเขาจะมาดูรายงาน
ก็แปลว่าบรรยากาศการประชุมเนี่ยมีคนพูดอยู่สองคน
คืออาจารย์มีชัยกับคุณสุพศไข่มุก
คำถามคือว่าจะนับรวมไหม
ถ้าเป็นนายกมาก่อนแล้วประกาศใช้จะนับเวลารวมไหม
แล้วอาจารย์มีชัยก็บอกก็รวม
ถ้าดูจากเอกสาร ทั้งสองท่านด้วยนะ ทั้งสองท่านด้วยนะ ทั้งสองท่าน
คุณสุพธพูดก่อนใช่ไหมชี้แจงก่อนใช่ไหม
และอาจารย์มีชัยก็เป็นคนสรุปตามคุณสุพศ
ทีนี้จะบอกเป็นความเห็นและการคุยกันสองคนเนี่ย

ในทางปฏิบัติก็แปลว่าคนอื่นนั่งฟังอยู่ไม่ได้โต้แย้ง

หรือถ้าหากว่ามีคนโต้แย้งแล้วไม่บันทึกไว้
ในคราวครั้งถัดมาคือ ห้าร้อยหนึ่ง เนี่ย
คนที่โต้แย้งก็บอกเอ๊ะนี่ผมเนี่ยโต้แย้งทำไมไม่ใส่มาด้วย

เป็นความเห็นส่วนตัวทั้งสองท่านไม่ผูกพันพวกเรานะ ครับ
คือทุกท่านเนี่ยยอมรับรายงานการประชุมครั้งนี้

อาจารย์ เพราะจุดที่อาจารย์มีชัยพลาดที่สุดเนี่ย

คืออาจารย์มี ชัยบอก พลาดหรือลืมหรือเจตนาไม่ทราบได้แต่มันแย่หมดนะ
จะพลาดจะลืมหรือเจตนานี่มันแย่หมดนะครับ

ความจริงในตอนที่ท่านมาบอกว่า
เฮ้ยต้องนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้เนี่ย

ทางข้างที่เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่พ้นตำแหน่งนะ

แต่พอปรากฏว่าการประชุมมันยังมีครั้งหนึ่ง

อันนี้ทำให้น้ำหนักท่านเนี่ยหายไปเลย
แต่ขนาดถึงขนาดสอบตกได้คะแนน

อาจารย์สมชัยเนี่ยพูดถึงเรื่องของเบี้ยประชุมอะไรต่างๆ
ถ้าหากว่าครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งไม่มีเนี่ย
แล้วถามว่ารับเบี้ยประชุมครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งกันไปได้ยังไง
เบี้ยประชุมแล้วมันมันเกี่ยวอะไรกับกับวาระ

คือการประชุมทุกครั้งของกรทเนี่ย

ท่านไม่ได้รับเป็นเงินเดือนนะกรทชุดนี้นะ

ประกาศเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองห้า

จะได้เบี้ยประชุมคนละ หกพัน บาทต่อครั้ง

ครั้งนะฮะแล้วก็คนที่เป็นประธานเนี่ย
จะได้เพิ่มอีก สามพัน คือ เก้าพัน

ปี สิบเอ็ด เดือนที่เขาประชุมกันเนี่ยขยันมากเลย
ประชุม ห้าร้อยหนึ่ง ครั้ง
ปี ห้าเจ็ด ประชุมเฉลี่ยประมาณ สี่จุดห้า ครั้งต่อสัปดาห์ สี่จุดห้า
ครั้งต่อสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งเอาห้าวัน สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน
ห้าวันทำการ นะฮะ ปีห้าเจ็ดเนี่ยประชุม สี่จุดห้า ครั้งต่อสัปดาห์ ห้าวันทำการ
ปีถัดไปเนี่ยประชุม สี่ ครั้งต่อสัปดาห์นะฮะอะไรเงี้ย
ออกมาตัวเลขประมาณ สี่ ครั้ง สามจุดห้า ครั้งเลยอยู่ประมาณนี้
ถือว่าประชุมถี่มาก แล้วก็ทุกครั้งเนี่ย ต้องเบิกเบี้ยประชุมครับนะครับ
ทีนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าก็ต้องไปดูว่าครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งเบิกเบี้ยประชุมหรือเปล่าอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ไม่มีใครรู้เดี๋ยวผมจะลองทำเรื่องถามไปยังสตง.
ให้สตงช่วยตรวจดูนะครับว่า
มีการที่จะเซ็นรับเงินกันหรือไม่นะครับ
ก็คือในเว็บไซต์ของกรทซึ่งยังคงอยู่นะ
จะมีเพียงแค่การสรุปการประชุม
ซึ่งไม่มีสิ่งที่เรียกว่าบันทึกการประชุมด้วยซ้ำ
ไม่มีบอกครับว่าประชุมครั้งนี้มีใครร่วมประชุมบ้าง
ใครเข้าประชุมใครขาดประชุมไม่มีนะครับ
ที่เป็นบันทึกการประชุมเนี่ยขณะนี้เนี่ยมีอยู่เล่มเดียวครับ
คืออยู่ที่ หอสมุดห้องสมุดของรัฐสภา
ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปค้นดูนะว่าปัจจุบันยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ
คือถ้าดูจากเรื่องของ ที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านถามไปยัง อดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ก็อย่างที่เราคุยกันอาจารย์มีชัยท่านก็ชี้แจงว่า
ไม่ได้มีการพูดถึงแบบแบบครั้งที่ห้าร้อยไม่มีการบันทึกด้วย
แต่ว่าพอมีเอกสารครั้งห้าร้อยหนึ่งออกมาเนี่ย
มันเหมือนยืนยันว่ามันมีการคุยกันว่าต้องนับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดใช่ไหม
คือคือจริงๆแล้วเรื่องนี้ท่านจะมีความเห็นอย่างไรนะครับ
ในปัจจุบันหรือขณะนั้นเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อืม

แล้วความเห็นในขณะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ผมก็ขอแย้งว่ามันไม่ใช่นะครับ

ต้องเข้าใจว่าอาจารย์มีชัยกับผู้ถูกร้องมีความเกี่ยวพันกันนะครับ
ก็ประธานกรทกับกรทใครเป็นคนตั้งล่ะ

แล้วหัวหน้าคสชคือใครล่ะ ใช่ครับ พลเอกประยุทธ์ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปาก
พูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี